ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมาหน่อยนะฮะมีคนขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ยิงแบบรัวเข้าใส่ในบ้านนะฮะ คือท่านนับจากจำนวนกระสุนแล้วเนี่ย ค่ะ
เก้านัดด้วยกัน เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะ

นี่ฮะเก้านัดแบบรัว สามทุ่มสิบนาที นี่มาจอดตอนสามทุ่มสิบนาทีกับห้าสิบสามวินาที ค่ะ
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ยิงเลยนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุวันนี้ตำรวจก็มาตรวจสอบพอดีเลยนะฮะ
สพเมืองปฐุมธานี ชุดพิสูจน์หลักฐานของภูทรจังหวัดก็มาด้วย
มาเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม รอยกระสุนที่ยิงเข้ามานี่
ตำรวจทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว นับเลขกันเลยทีเดียว
จากประตูรั้วบ้านมาถึงรถด้านในบ้านด้วยนะครับ
แต่ถ้าเสียงปืนเนี่ยเก้านัด แล้วก็ยังมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่ที่หน้าบ้านเก้าปลอก ตามจำนวนนัดที่ยิงเลยนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณบัญชานะครับอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าหลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยคือทีแรกยังได้ยินเสียง
คิดว่าเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองมายิงปืนแบบขึ้นฟ้า
พอสิ้นเสียงปืนเปิดประตูบ้านออกมาดู
พบว่าโอ้โหผนังบ้าน รถกระบะที่จอดอยู่ในบ้าน
รั้วหน้าบ้านเต็มไปด้วยรูกระสุน คุณ
บัญชายืนยันว่าไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร
เพราะที่ผ่านมาตัวของเขารวมทั้งภรรยาและคนในบ้าน
ไม่เคยมีปัญหากับใครจริง
ส่วนตัวมองว่าอาจไม่ใช่แค่ข่มขู่นะ
ถ้าดูจากการยิงเนี่ยสาดกระสุนเข้ามาเก้านัดขนาดนี้

คือถ้าเกิดกระสุนไม่โดนรั้วไม่โดนผนังบ้านเนี่ย
มันมาโดนคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะทำยังไง
แถวนี้จุดที่เข้ามาเนี่ยมันตรงกับห้องนอนของแม่ด้วย
ผมไม่แน่ใจนะว่ายิงขู่หรือเอาชีวิต
แต่คือ ถ้ามันเข้าไปในห้องมันมีรอยกระสุนอยู่ตรงห้อง
ตรงที่บ้านมันก็คือ โดนลูกกับแม่มันก็คือเอาชีวิตเราได้

แล้วตอนนี้รู้รู้ไหมพี่ว่าเป็นใครอะไรยังไง

เพราะผมไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็ทุกวันนี้ก็ทำงาน ไปเช้าเย็นกลับไม่ได้ไปไหน
คนในครอบครัวเราไม่มีใครมีปัญหา ไม่มีครับ เดี๋ยวสภ.เมืองปทุมธานีจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขี่รถหลบหนีไปนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุ อ่า คือถ้าเกิด
เป็นอย่างนี้จริงจริงเนี่ย ยิงผิดบ้านหรือยังไง เดี๋ยวรอเขาตำรวจเขาตรวจสอบกันแล้วกันนะฮะ นั่นน่ะสิ